คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะแหม
กลัวว่าผู้หญิงคนนี้จะได้ใจและไปก่อเหตุที่อื่นอีก
เพราะเธอมาขโมยของที่ร้านสะดวกซื้อ

ตรงนี้มีแล้วหนึ่งแพ็ค
ชั้นสองแพ็คกระดูกซุปหนึ่งแพ็ค
นี่ฮะโอ้โหใส่เสื้อคลุมมาถือกระเป๋าใหญ่มา
ทำเป็นของพลุงพลังแต่สุดท้ายเอาของยัดตามเสื้อเนี่ยนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านสะดวกซื้อ
ในจังหวัดกำแพงเพชรเห็นเหตุการณ์ชัดเจนเลยนะครับ
ร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่พร้อมกับข้อความบอกว่า
ฝากช่วยหาคนขโมยของหน่อยครับร้านสะดวกซื้อข้างโรงพยาบาลกำแพงเพชร
พนักงานเขาเดือดร้อนครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะแล้วคนเดียวกันด้วย
ไม่รู้ไปทำที่อื่นอีกไหมครับคิดว่าคงได้ใจนะ
ก็เลยกลับมาทำที่นี่เป็นครั้งที่สองถ้าจับไม่ได้มีอีกแน่นอน
และที่สำคัญคุณพนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ย
เหมือนต้องชดใช้ค่าเสียหายเองนะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายนะฮะ
ถูกส่งมาจากสมาชิกของเพจนะครับซึ่งได้รับความเดือดร้อน
หญิงสาวรายนี้ยังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่
แล้วก็ยังไม่ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีก็จะก่อเหตุอีกนะครับ

อย่างนั้นอยากให้ชาวเน็ตแจ้งเบาะแสนำไปสู่การดำเนินคดี
ไม่อยากให้ไปทำแบบนี้กับที่ร้านไหนอีก
จับภาพได้ทั้งพฤติกรรมครั้งแรกและครั้งที่สองเลยนะฮะ